ค่ะจะบอกว่าเธอคนนี้เป็นทุกอย่างแล้วนะคะ
เป็นทั้งนักร้องนักเต้นสำหรับหญิงลีศรีจุมพล

คุณลูกค้าเนี่ยประทับจิตประทับใจมาก
เต้นเอง entertain ลูกค้าที่รีสอร์ทคุณผู้ชม
ไปดูนิดนึงก็แล้วกันนะคะภาพบรรยากาศเนี่ยสุดยอดจริง

เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอซ่า
แบบแบบแบบว่าให้รอ
แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า

ท่านกำลังเข้าสู่นี่

เออนะคะก็ร้องเพลงกันไปอันนี้เป็นเพลงดังของเขา

ม่วนหลายม่วนอีหลีอีหลอกระดอกกระเดี้ยพ่อแม่พี่น้อง
อย่าให้เสียชื่อค่ะเจ้าแม่เจ้าของรีสอร์ท
ไม่ต้องเหมาวงดนตรีให้เปลืองสตุ้งสตางค์ก็ร้องเองเต้นเองไปเลยสิคะคุณค่ะ
บรรยากาศเนี่ยมันคึกคักแบบนี้คุณผู้ชมซูมนิดนึงดูกันหน่อยนิดนึง
แขกที่มาพักรีสอร์ทของพี่หญิงลีที่จังหวัดบุรีรำเนี่ยบอกได้คำเดียวว่าคุ้มเกินคุ้ม
มาพักผ่อนหย่อนใจหรือจะมาเล่นน้ำที่สระว่ายน้ำอันกว้างใหญ่ของเขาแบบนี้
ชมมินิคอนเสิร์ตของพี่หญิงลีเป็นของแถมด้วยนะคะ
เห็นภาพแบบใกล้ชิดติดขอบเวทีขนาดนี้พูดเลยบัตรสองหมื่นยังไม่ได้ใกล้ชิดขนาดนี้
เออพี่หญิงลีค่ะจัดคอนเสิร์ตม่วนเอาใจลูกค้าแบบนี้ทุกวันเสาร์แล้วก็อาทิตย์
เสียงตอบรับล้นหลามมากลูกค้าชอบอกชอบใจกันใหญ่
ได้ฟังเพลงเพราะเห็นลีลาแดนส์มันของพี่หญิงลี
แถมยังได้นี่กระทบไหล่ค่ะขอถ่ายรูปแบบเป็นกันเองได้อีกด้วย
ว่าแล้วขอจัดเพลงเด็ดของตัวเองอีกสักหนึ่งเพลงอ้าวจวดค่ะพ่อแม่พี่น้อง
ยังไม่มีที่ไปที่ไหนสามารถบุ๊กกิ้งได้เลยนะคะที่เอ่อ
พี่หญิงลีค่ะที่จังหวัดบุรีรำนั่นเอง ไปซักงัดกันนะคุณผู้ชม